ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ดิฉันชื่อชโลมจิตนามสกุลชนะใจ

ค้าขายของตามตลาดนัดนะคะ

และบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่นั่นค่ะ เย้

วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดนัดวัดเลาขวัญ

เดี๋ยวเราจะพากันไปดูนะคะว่า

มีขายอะไรบ้าง ขายปลาทูค่ะ

หน้างอคอหักเหมือนกับที่อื่นนั่นแหละค่ะ
ร้านต่อไปนะคะก็เป็นร้านน้ำนะคะ

ร้านยายคงชงกาแฟ
อย่างคนนี้นะคะเขามีกิตติศักดิ์ค่ะ
ถ้าใครซื้อนะคะเขาก็ขายค่ะ

ผ้าอาพร ผ้าผ่อนท่อนสบาย

ของวัดเห็ดแม่เอ๋ย

มาซื้อเห็ด

เชยนะคะ ชีวิตแม่ค้าตลาดนัดก็
ขายไม่ค่อยได้ แล้วก็ต้องทนต้องอดทนต้องถึกค่ะ

ฉันเองก็ฟังเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่เด็กนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นสุรพลสมบัติเจริญพุ่มพวงดวงจันทร์
ขวัญจิตศรีประจันไวยพจน์เพชรสุพรรณ
สอนเพชรสอนสุพรรณปาวลี
ก็เป็นคนสุพรรณทั้งนั้นแม้แต่แอดคาราบาวยังคนสุพรรณเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นจะต้องรู้จักเพลงลูกทุ่งค่ะ

ฉันอยากจะเป็นเจ้าของตลาดนัดเองค่ะ
เดี๋ยวฉันจะไปเช่าที่ แล้วก็เปิดตลาดนัดเอง
ให้คนขายฟรีกันไปเลยค่ะ
สมแล้วที่ได้ฉายา

งามอย่างมีคุณค่าแต่ราคาน้ำอัด
ลม จับต้องได้ จับต้องได้
เป็นคนสุพรรณบุรีโดยกำเนิดดั้งเดิม
แต่ไปอยู่ เมืองกาล

เป็นชายแดนระหว่างเมืองกาลกับ

หนูตรีพูดเรื่องเดียวเลยก็คือขายของตลาดนัด
แต่ว่าเป๊กทราบมาเนี่ยพี่หนูตีนะมีความรู้นะคุณป่า
เห็นอย่างนี้เคยเล่นละครชาตรี
จบสูงนะไม่ได้จบบนยอดมะพร้าวอะไรนะ
แต่จะรู้จริงๆคนนี้เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังขอฟังอยากฟังค่ะ
ก็เรียนจบนิเทศศาสตร์

สาขาวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์

เขาสร้างเรื่องเดียวแล้วไม่สร้างอีกเลย
ไทยไม่ว่าจะเป็นละครชาตรีละครนอกละครอะไรที่ออกแนวพีเรียดเนี่ยโรตีจะได้เป็นนางเอก
เพราะเบ้าหน้าเราเก่าไงนะเราก็ได้ตรงนี้ไป
อยากฟังหนูถือพัดให้ไหมมาค่ะ
เอ่ยนางสันทีมีจิต เฮ้ยเยอะเออเฮอเอิงเออเออเออเอย
ริษยาเตาะแตะเตาะแตะตะติทิงโต้งทิงโต้งทิงตุลิงตุลิงอ่า
ต้องทิ้งตุลิงตุลิงตุลิงติงถ้าไม่ทิ้งเถิดช้า
นี่ อันนี้ออกแนวกระแรง ไม่ไม่อยู่ในร่องในรอยเป็นแบบเฟี้ยวแก้ว
เล่นหน้าเล่นตาเล่นสะโพกเขาก็จะมีท่าเล่นสะโพกท่าเล่นหน้า
ซึ่งเป็นคาแรคเตอร์ที่คุณหนูตีได้เหมาะกับเรา รับอยู่เนือง
ถ้าได้หนึ่งล้านบาทคุณหนูตีบอกว่าจะเอาไป ก็จะเอาไปเปิดตลาดนัด
เปิดตลาดนัดใจบุญสุนทานพวกแม่ค้าไม่ขายเธอไม่ต้องไปเช่าเขามันอยู่ตลาดฉัน
ตอนขายเนี่ยขายฟรีแต่ตอนเก็บแผงกลับบ้านต้องจ่ายตังค์
ตอนนี้ ทางด้านล่าง ตอนนี้ มีคนคลาสสิกเหมือนกันมานั่งแทนที่ของพี่หนูตีนะคะ
ยินดีต้อนรับด้วยโอ้โหกั๊กชมพูมาเลยนะคะคุณวัสสุสวัสดี
สวัสดีครับคุณวสุ
ตอนนี้ทางด้านล่างเต็มหมดแล้วนะครับห้าท่านนะครับ
คุณหนูตรีนะฮะได้มีโอกาสขึ้นมาแต่เพราะเอิญว่า แม่เสียดายเวลาของเราหมดลงก่อน

อยากให้ อยู่ แม่ แม่ แม เก็บอาการร้อน เงินไว้อีกสัก สัปดาห์หนึ่งได้ ไหม่ อีฉันก็ต้อง
ต้องทนแฉะแล้วตอนนี้ก็ฝน
เดี๋ยวนะร้องอย่างกระโดนน้ำมนต์
บอกเพื่อนบอกเจ้าหนี้เจ้าสินว่าอดใจรอไว้อีกสัปดาห์หนึ่งได้ไหม

นำเงินมาอย่างน้อยไม่มีต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ล่ะ
ครั้งหน้ามาพบกันใหม่แล้วเดี๋ยวค่อยมาสตาร์ทร้องพร้อมกันนะคะ

คุณผู้ชมคะแต่ว่ามีข่าวมาบอกนะหลังจากที่เราพบกันทุกวันอาทิตย์บ่ายสามโมง
มาระยะหนึ่งขอขยับอีกนิดนะจ๊ะขอขยับอีกนิดขยับอีกหน่อยคุณป่า
บอกว่ามันบ่ายมากไปนะฮะมันร้อน

แล้วก็เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวฝนฟ้าตกกันอีกนะฮะ

ตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปโดยเปิด เลิกเลยให้คุณหนูตรีเป็นคนประเดิมเลย

เขาเรียกอะไรเบิกเนธเบิกเนธเวลา

จะกลับมาพบกับคุณผู้ชมนะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา

บ่ายโมงตรงรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว
บ่ายโมงตรงทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์

กลับมาพบกับร้องได้ให้ล้านได้ใหม่นะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ

จะได้เห็นร่องรอยเกลื่อนกล

ตื่นเช้ามานี่ฉันต้องล้างหน้าด้วยน้ำมะพร้าวทุกวันนะคะ ครับ
ส่วนห้องนอนคือฉันที่ดาดด้วยผ้าขาว

เราอยากร้องอยากแสดงออก

ตั้งเป้าไว้ก็คงไปไม่เกินห้าพันแล้วมั้ง ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร